ของคู่จิ้นธีรณีแล้วกันนะคะสำหรับจอยกับอาเล็กค่ะ
พักหลังต้องบอกเลยว่าไม่ค่อยได้เห็นโมเมนต์หวาน

หลายๆคนก็เลยสงสัยว่าความสัมพันธ์ของคู่นี้
ส่อแววจะลดน้อยลงแล้วจริงหรือเปล่า

ให้เราได้ฟังกันแบบชัดๆแล้วค่ะ

รวมถึงโมเมนต์หวานออกสื่อให้แฟนได้ฟินกันบ่อยเท่าเมื่อก่อนนะคะ
สำหรับคู่จิ้นต่างวัยอย่างอาเล็กธิรเดชและจอยริลานี
แต่ล่าสุดค่ะฝ่ายหญิงก็ได้ออกมาตอบคำถามผ่านสื่อ

แม้จะไม่ค่อยมีเวลาเจอกันก็ตาม
เนื่องจากต่างฝ่ายต่างมีงานรัดตัว
ซึ่งเร็วนี้ในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ
ก็เตรียมจะแพ็คกระเป๋าบินไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ

แต่ทั้งนี้ค่ะคงต้องรอดูคิวงานอีกครั้ง

คงต้องแคนเซิลทริปนี้ไปก่อนค่ะ

ก็ประมาณเดือน สิงหาค่ะ ตอบตกลงหรือยังคะพี่จอย

แต่ยังไม่ได้มีการจองหรือว่าแบบอะไรยังไงไม่มีครับก็ห้าสิบ

แต่ว่ายังไม่ได้มีการจองอะไรที่แบบเป็นเรื่องเป็นราวอะไรอย่างนี้ค่ะ

คือเอาถ้าเกิดถามจอยนะจอยไปขอ

ว่าถ้าเกิดเราขอเช่นของาน
ขอเงินมันก็คือความโลภอะเราก็จะไม่ขอค่ะ ก็อีกสอง

ถ้ามีงานอะไรเข้ามาก็อาจจะไม่ได้ไปก็ได้ค่ะ